ไพรส์ค่ะ เขาบอกว่า แล้วกินได้ไหมคะเค้กนั้น
บอกว่ามันแข็งมากมันไม่น่าจะเป็นผลัด

มินก็ว่าเขาทำเขาน่าจะทำได้ดีกว่ามินด้วย

ก็คือ ก็ดีใจที่แบบวันนั้นคนที่เรารักทุกคนนะคะ

แต่วันนั้นแบบตกตกใจมาก
อย่างที่เคยบอกมาตลอดว่าพี่ผาเป็นคนที่แบบ

มีรู้รู้รู้รู้บ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็งงไม่ไม่คิดว่าจะแบบเป็นเพื่อนหรือเป็น
อะไรก็เขาแค่บอกว่าอยากพาไปร้านอาหารที่เปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใจว่าตอนร้องไห้ว่าเขาขอแต่งงานแล้วนะ ไม่ใช่ คือตกใจอะค่ะ
เพราะปกติเขาเป็นคนที่ไม่ไม่เคยมีโมเมนต์หวานๆแบบนี้
ก็เลยคือตกใจในที่นี้คือแบบเหมือนเพื่อนบางคนเราไม่ได้เจอเขานานมาก
อะไรอย่างเงี้ยมาทั้งเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในวงการทั้งนอกวงการ
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเขาจะมีเวลามากันในวันเดียว
ทั้งที่วันนั้นเป็นวันศุกร์แล้วรถก็ติดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ดี

จะพังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยซื้อให้ แล้วเขาก็เปิดใช้ก่อนเลย แบบถ่ายถ่าย เออ เออ
เป็นคนเจิมเป็นคนเจิม ใช่เติมตั้งแต่เริ่มทำเค้กเริ่มแบบ เริ่มทำเค้ก
เริ่มมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเขาก็ถ่ายไว้หมดเดี๋ยวจะลงในคลิป YouTube
ให้ดูอีกทีนึงกำลังตัดต่ออยู่ค่ะ แล้วถามปีนี้กี่ขวบคะมิ้นคะ
ปีนี้ ยี่สิบหก ขวบค่ะ ผ่านเบญจเพสมาอย่างโชติช่วงชัชวาล
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็แบบไม่เชื่อเบญจเพสแต่พอแบบเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างแบบ
ก็แบบเออมันก็เหมือนแบบ ก็น่ากลัวเหมือนกัน อืมเจออะไร บ้างแสดงว่ามิน เป็นประเภทที่
ตั้งแต่ยี่ห้าก็คือแบบตกมาด้วยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ข่าวเลยเนาะ ล่าสุดนางเอกกลิ่น หอมชวนแต่งงานเพราะว่าพี่จะแต่งงานก่อน หมายถึงว่าทาง ฝั่งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุดมีข่าวอืมคน ได้คิดว่า เป็นเรา อืม อ่า ก็ ก็เห็น
ตอนแรกอ่านก็แบบใครวะ แล้วพออ่านไปคนเริ่มส่งมาเรื่อยๆแบบเฮ้ยแกแต่งงาน
ไม่บอกโกรธแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ้าวเราแบบเอ้ย
เป็นมิ้นท์เหรออะไรแบบเพราะว่าหลายๆข่าวก็เริ่มแบบเป็นชื่อ
ใบสาระแนนั่นนี่นู่นเราก็คิดว่าเออเป็นละซึ่ง เราก็แบบ เออ เอาชื่อภาษาไทย
ออเราก็แบบยังไม่รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ค่ะ แต่คู่เราไม่ใช่แน่นอนเนาะยังไม่ถึงเวลา ไม่ใช่อะเรายังไม่อยู่วัยที่จะคุยกันเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ไม่ เคยคุย มัน มันโยงไปว่า การจะแต่งก่อนเออเพราะว่าเขาบอกเออแต่งก่อน เรา ได้ยินข่าวบ้างไหมคะว่าแมทก็เพื่อนเรา อืม ก่อน รอบสอง ได้แต่ เรื่อง เขาหนูไม่รู้ เอาจริงๆ
นะคะว่าแบบเรื่องของเขามินว่าไปถามเขาดีกว่าเพราะว่าแบบอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนใกล้ชิดได้เจอกันแต่ ว่าเวลาเจอกันเราไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันเลยก็ คือคุยแต่เรื่องแบบจับจิบปาถะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออ ทั่วไป เออ ลองเปลี่ยนบ้างไหม อืม อืม แต่เราเป็นโค้ชตกเตชะณรงค์นะ จริงๆสองคู่มีโอกาสได้เจอกันบ้างยังคะมิน เอาตรงๆเลยว่าตั้งแต่แบบ กินข้าวแฮ
Hang out เจอกันทั้งคู่ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ ไม่ไม่ได้โกหกแต่ว่าไม่ไม่เคยได้ร่วมแบบ hang out หรือไปไหนด้วยกันหรือได้เจอกันแบบ จังๆเลยค่ะ แสดงว่ายังไม่เคยเจอกันที่โบนันซ่าเลย เคยเจอที่โบนันซ่าไหมเคยเจอแต่ว่าเจอแบบขับรถกอล์ฟผ่านกันอะไรแบบเนี้ยแบบอ้าวเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ แต่ว่าแบบไม่ได้แบบ ไม่ลง เออแบบขับรถกอล์ฟผ่าน
แล้วเขาก็แบบอ้าวอยู่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่มิ้นไปมิ้นก็จะอยู่กับพี่เมย์พี่แจนมากกว่าค่ะ งงมากงงแบบงงมากงงแบบไม่ไม่ไม่ไม่ตอนแรกอ่านนะคะ ยังไม่คิดว่าเป็นตัวเองเลยเพราะ ว่าแบบ ไม่ตอนแรกก็งงนางเอกกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้งงกับข่าวไหมที่เกิดขึ้นว่าตอนแรกคิดว่าเป็นใครคะ ยพี่ใบเตยหรือเปล่าเพิ่งแต่งงานแล้วหนูก็อ่านต่อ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

ตัวหรือใกล้ๆตัวมินก็จะรู้อย่างพี่กันอะไรเงี้ยคือแบบอ่านข่าวแล้วก็แบบคือน้องแบบเป็นคนกลัวการแต่งงานมากไม่ใช่ น้อง แน่นอน คุณแม่ก็คุณแม่ชิวๆค่ะแต่คุณพ่อไม่รู้ อืมคุณแม่ ว่าไงมั่งคุณแม่เราแม่ อ๋อ คุณพ่อห่วงกว่าคุณแม่ไหมคะหรือว่าไง คุณพ่อห่วงแล้วเขาก็ไม่ค่อยอ่านข่าวเขาจะอ่านข่าวแบบดีเลย์ช้ากว่านี้ก็ไม่รู้ว่าพ่อเห็นหรือยังเพราะยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ เออ โอเค ขอบคุณค่ะ อ่า